ว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของโควิดมันอีกสักปีนึง
จะกลายเป็นโรคประจำถิ่นไปแล้วเพราะรัฐบาลยกเลิกแล้วนะครับ
ที่ประชุมสอบคอชุดใหญ่ครับที่มีพลเอกประวิทย์เป็นประธานนะครับ

เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดในภาพรวมมันดีขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ปัจจุบันเห็นผู้ประกอบการประชาชนเนี่ย
ก็ใช้ชีวิตประกอบการกันได้ตามปกติแล้ว
ก็ไปขับเคลื่อนเศรษฐกิจกันนะครับ

อย่างที่ปรึกษาสบคก็บอกว่า
ทุกวันนี้เนี่ยการรายงานยอดผู้ป่วยที่เข้ามารักษาก็มี แปดร้อยถึง หนึ่งพัน คน
แต่มีอาการที่ไม่รุนแรงนะครับ
ก็เป็นเหตุผลของการเปลี่ยนผ่านโรคโควิด สิบเก้า
จากโรคติดต่อร้ายแรงสู่โรคติดต่อเฝ้าระวัง
คิดว่าอีกหนึ่งปีก็จะเป็นโรคประจำถิ่นไปในที่สุดนะครับ

ประเทศไทยนะครับประกาศใช้พรกฉุกเฉินเพื่อคุมโควิด สิบเก้า เนี่ย
ครั้งแรกจำได้ไหมครับเมื่อไหร่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกาศใช้มากว่า สอง ปี ขยายอายุไป สิบเก้า ครั้งได้ครับ ค่ะก็จะเป็นการเปลี่ยนผ่านไปสู่ อีกจุดหนึ่งนะคะ อ่า
การระบาดโควิด สิบเก้า ก็ จะเริ่มปรับตัวเข้าสู่ภาวะปกติมากขึ้นค่ะ ครับ